ไปดูเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นเมื่อคืนที่จันทบุรีครับ
มีรถเก๋งคันหนึ่งเขาขับมาจู่เกิดไฟไหม้
คุณผู้ชมหวิดจะวอดทั้งคันครับ
สุดท้ายก็ดับได้ก่อนที่จะลุกลามเข้าไปภายในตัวรถนะครับ
ค่ะนะฮะเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถาน

ดับเพลิงจากห้องเครื่องของรถเก่งมิซูบิชิมีราสีบรอน
ที่เป็นขอไข่ขอไข่หกห้าหกศูนย์ระยองครับ
จอดอยู่ที่บริเวณถนนรักษักชมูลนะครับ
ซึ่งใกล้เคียงกับยูเทิร์นตะเคียนคู่มุ่งหน้าขาออกเมือง
ตะมนต์ท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ก็ตอนแรกเนี่ยรับแจ้งว่าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาที่ห้องเครื่องของรถยนต์นะครับ
มีเปลวเพลิงแล้วก็ควันออกมาจำนวนมากเลย
กู้ภัยก็มาใช้เวลาไม่นานก็สามารถดับเพลิงได้ครับ
แล้วก็ยังมีกลุ่มควันเผยพุ่งออกมาเล็กน้อย
ว่าเกิดจากระบบไฟฟ้าขัดข้อง
เนื่องจากว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงได้ในตอนแรก
ทำให้ต้องถอดโค้แบตก่อนแล้วก็ตัดระบบไฟออกนะครับ
ไปถามเจ้าของรถนะฮะผู้หญิงที่ขับรถมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยขับรถกลับมาจากเขาไร่ยาพร้อมกับเพื่อน
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะกลับรถได้กลิ่นเอ๊ะอะไรกลิ่นไหม้เข้ามาในห้องเครื่อง
แล้วมีควันออกมาเยอะเลยก็รีบจอดข้างทาง
วิ่งหนีออกมาพร้อมกับเพื่อนก่อนเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไฟไหม้ทั้งคัน
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยนะครับ
ก็ได้ภาพนี้มาคือภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วไฟสว่างเนี่ยเห็นไหมฮะมันเริ่มมีกลุ่มควันออกมาแล้ว นะฮะแล้วเหมือนมันช็อตนะคุณผู้ชมนี่ฮะแล้วไฟด้านหน้ามันก็ดับไปด้วยนะแล้วก็เกิด
นะทีนี้ไปถามทางด้านของนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างนายเฉลิมพลศักดิ์คำเขาก็เป็นหนึ่งคนที่เข้าไปช่วยรถคันนี้
เขาบอกว่าเขาก็ตอนเข้าไปเนี่ยเขาก็อาศัยความชำนาญส่วนตัว
แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยมีก็ไปดึงเขาเรียกว่าสายล็อกฝากระโปรงออก
ใช้เวลาแป๊บเดียวก็สามารถเปิดได้แล้วก็ตัดคั่วแบตเพื่อให้ไฟฟ้ามันหยุดทำงาน
นะแล้วก็ดับเพลิงเนี่ยเข้าไปฉีดแล้วก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ ได้ยินวิทยุว่าเหตุ ไฟไหม้รถอยู่หน้าตะเคียนคู่ก็เลยออกไปดูครับ ซึ่งก็ไปดูแล้วก็ไปเปิดมันเป็น พอไหม้แล้วเนี่ยฝากระโปรงเปิดไม่ได้นะครับนายกก็เคยเป็นช่างก็เลยเปิดได้นะครับก็เกิดจากที่เจ้าของรถเนี่ยเขาไปแปลงไฟ
ทำให้ตาไฟมันสว่างขึ้นไปเพิ่มตัวนู้นตัวนี้ให้มันสว่างขึ้น

แล้วก็คงจะทำมาด้วยที่สายไฟไม่พอเพิ่มเพิ่มเพิ่มไฟแต่ไม่ได้เพิ่มสายไฟสายไฟมันก็เลยละลายมันก็เลยไหม้ สาเหตุก็ตามที่คุณเฉลิมพลได้บอกในครบถ้วนหมดแล้วคือเจ้าของรถไปดัดแปลงไปเพิ่มหลอดไฟแต่สายไฟมันเล็กคือไฟมันมากเกิน ค่ะ

สุดท้ายมันก็ลัดวงจรแล้วเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
อันนี้ก็เตือนสำหรับคนที่ไปดัดแปลงรถ
ต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์มันพร้อมหรือเปล่าสายไฟไฟมันเดินพอไหม
รวมถึงอู่รวมถึงร้านหรืออู่ที่เราไปทำเนี่ย
ได้คุณภาพหรือเปล่า ช่างเก่งพอหรือเปล่านะคะ ครับ